วิถีของชาวบ้านวิถีชนบทวิถีท้องถิ่น

ครับ ชักเกยอร์เสี่ยงทายเสี่ยงครกเสี่ยงสาก
ที่บ้านไผ่ขอนแก่นนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นชักเกยอร์เสี่ยงคกเสี่ยงสากนะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็เสี่ยงทายช่วงเวลาเขาบอกว่าฝนมา
ฝนดียังไงเพื่อฤดูการเกษตรจะถึงจะมาถึงนี่ไง
แต่นี่ต้องรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่กันก่อน
ขอพรกันก่อนเนาะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะ ใช่แล้ว ครับ นี่แหละครับเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ สงกรานต์ที่บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นอันนี้ครับที่บ้านเกิ้งนะครับแม่คุ้นคุ้นหน้ามากนะครับ อันนี้ ป้าแดงนี่ครับเนี่ยโอ้ระเบียบรัฐนะครับป้าแดงระเบียบรัฐนะครับแหมทั้งลูกชายด้วยนะครับนั่นแหละ งานสงกรานต์ที่วัดโพกลางบ้านเกิ้งเทศบาลเมืองบ้านไครับ อ่าคุณคุณ คุณ ครับ ผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
จากจะมีพิธีรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้สูงอายุในหมู่บ้านแล้วนะครับไฮไลท์สำคัญก็เป็นงานสงกรานต์ชาวบ้านเกิ้งคือพิธีเสี่ยงทายเสี่ยงครกเสี่ยงสากประเพ
ณีที่ชาวบ้านร่วมกันสืบสานมานานนับร้อยปี ภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับ เห็นแบบนี้นะครับ ปะแป้งเต็มไปหมด สนุกสนานกันใหญ่ละครับ พิธีเสี่ยงครกเสี่ยงสากเป็นพิธีเสี่ยงทายแบบชักเกยอร์นะฮะนำครกเป็นตัวแทนฝ่ายหญิง และสากที่เป็นตัวแทนฝ่ายชายมาผูกกับครับ
เชือกให้ตัวแทนฝ่ายชายและฝ่ายหญิงชักเย่อกัน ทำนายฝนฟ้าจะตกตามฤดูกาลน้ำท่าดีแค่ไหนดูบรรยากาศโอ้โหกลิ้งไปกลิ้งมานะฮะ ก่อนการชักเย่อนะครับก็มีการหามเชือกผูกครกผูกสากนะครับแห่สามรอบครับจากนั้นก็ให้ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงมาชักเย่อเสี่ยงครับ ทาย แต่เดิมชาวบ้านเชื่อกันว่าหากฝ่ายชายชนะทำนายว่าฝนฟ้าจะตกต้องตามฤดูกาล
ฝ่ายหญิงชนะน้ำท่าจะดี ผลปรากฏว่าการเสี่ยงครกเสี่ยงสากเสี่ยงทายปีนี้ครับ ฝ่ายหญิงสามารถ
ดึงให้ครกและสากเข้ามาในแดนหญิงได้ทำให้ฝ่ายชายล้มกลิ้งไม่เป็นท่า ก็ทำนายได้ว่านะครับ ปีนี้